เหมือนกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวท่านนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ที่สมุทรปราการเธอได้โพสต์ขอความช่วยเหลือหน่อย
เห็นหนูน้อยคนนี้ไหมครับหนูน้อยคนนี้เป็นลูกชายอายุสามเดือน
ติดโควิดฮะโอ้โหคือเธอบอกเธอก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะนะ
จำเป็นต้องพาลูกไปที่ทำงานด้วยนะถึงเวลาเขาก็ช่วยกันอุ้ม
คนนู้นคนนี้คนนั้นสุดท้ายมีเพื่อนร่วมงาน
คนที่มาอุ้มลูกด้วยเนี่ยติดโควิด ลูกติดโควิดนะฮะ
แต่ตอนนี้ยังไม่มีเตียงรักษานะครับทุกผู้ชมครับเธอโพสต์เอาไว้นะครับ
ขอความช่วยเหลือนะฮะเป็นหนูน้อยวัยสามเดือนที่ไข้ขึ้นสูงนะ
ติดแผ่นลดไข้อยู่ที่ศีรษะเนี่ยฮะเธอบอกเด็กสามเดือนติดเชื้อนะ
ที่เพจเขาบอกด้วยนะครับเพจเรื่องเด็ดประเทศไทยนะครับ
บอกมีอาการหลายอย่างนะหายใจติดขัดท้องเสียไข้ขึ้นนะครับ
ไข้ไม่ลดเลยท้องอืดด้วยแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่มีญาติพี่น้อง
วอนรับไปรักษาหน่อยอยู่ที่ตลาดครุในเขตบางครุ
อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ มีอาการเมื่อยี่สิบเจ็ดนะ
เมื่อวานไปหาหมอ หาทุกที่ไม่รับ น้องมีประกันสุขภาพ
แต่ว่าโรงพยาบาลที่มีประกันเขาบอกให้มาตรวจเองไปก่อน
รับตรวจตอนนี้ไม่รับตรวจจริงนะพอมาตรวจเองผลเป็นบวกนะฮะ
คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปมีคนแสดงความเป็นห่วงเยอะเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา
วีดีโอคอลไปคุยกับคุณแม่ของน้อง
คุณแม่บอกลูกชายชื่อน้องทีอายุสามเดือนนะ
เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวตอนที่อุ้มท้องก็อยู่ในห้องเช่าตามลำพัง
คลอดลูกก็อยู่กันสองคนแม่ลูกนั่นแหละ
ไปทำงานก็ต้องเอาลูกไปด้วย
เมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนเนี่ยมีเพื่อนร่วมงานติดโควิดที่ทำงานติดเจ็ดคนนะ
เธอบอกหนึ่งในนั้นเนี่ยมาช่วยอุ้มเลี้ยงลูกเธอด้วย
สุดท้ายเธอมั่นใจว่าลูกก็คงติดเชื้อมาจากเพื่อนร่วมงานนั่นแหละ
ไทม์ไลน์เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
กรกฎาคมลูกชายเริ่มมีไข้ไม่สบายร้องไห้งอแง
วันที่ยี่สิบเจ็ดอาการหนักขึ้นไข้ขึ้นสูง
พาไปหาหมอทุกที่แต่ละที่ไม่รับตรวจ
ลูกชายมีประกันสุขภาพอยู่ที่โรงพยาบาลบางจาก
วันที่ยี่สิบเก้าก็ไปซื้อเครื่องตรวจ

ล่าสุดยังไม่มีเตียงก็กินยาไปตามอาการ
แต่ว่าเป็นห่วงก็คือลูกชายตอนนี้หายใจติดขัดแล้ว
ท้องเสียด้วยไข้สูงไม่ลดเลย

เวลาตอนนี้ก็พยายามเก็บตัวอยู่ในห้องเช่าเท่านั้น
ค่ะนะฮะเพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะไปแพร่เชื้อให้คนอื่น
ตัวแม่ก็ไม่ออกก็ให้คนเข้ามาคอยส่งข้าวส่งน้ำให้
คุณแม่บอกเครียดมากตอนนี้หัวใจแทบสลาย
เธอบอกถ้าเลือกได้เธอขอติดโควิดแทนลูกได้ไหม
ก็ก็เด็กอะพูดไม่ได้ค่ะแต่ผู้ใหญ่เราเราสามารถดูแลตัวเองได้
แต่ว่าน้องน้องเขาพูดไม่ได้แล้วทีนี้เขาก็มาเป็นแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เครียดเพราะว่าก็ไม่มีใครมาดูน้องแล้ว
เราก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลรักษาเราดูแลกันเองอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ไม่ได้เตียงนะคะก็ไม่
หวังว่าไม่ไม่หวังว่าจะต้องได้เตียงค่ะ
แต่ว่าอยากให้หน่วยงานไหนก็ได้เข้ามาเช็คอาการน้องหน่อยว่าน้องเป็นยังไงแบบ
เราจะได้แบบโล่งใจว่าเราสามารถดูแลเองได้ที่บ้านนะ
ว่าหนูถามถามไปทางโรงพยาบาลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ก็บอกว่ามันสามารถรักษาเองได้ไหมคะเขาบอกว่าไม่สามารถตอบได้ค่ะ
โรคนี้มันจะสามารถรักษาดีขึ้นหรือแย่ลงเขาบอกอย่างเงี้ย ค่ะ
ก็เจอกับเหมือนกับหลายครอบครัวเหมือนกับหลายคนใช่ไหมฮะ
พอเตียงเต็มก็ต้องเข้าสู่ระบบการรักษาที่บ้าน
แต่พอรักษาที่บ้านเนี่ยก็ต้องมีข้อมูลให้เขาให้ชัดเจนนะคะ
ว่าเขาจะรักษายังไงล่ะรักษาที่บ้านเนี่ย
บางบ้านยาก็ไม่ถึงอะไรก็ไม่มานี่ฮะแต่ว่าล่าสุดเธอบอกว่า
ทางโรงพยาบาลบางจากได้ประสานมาแล้วนะครับ
แต่ทางโรงพยาบาลก็บอกว่าตอนนี้โรง พยาบาลเตียง เต็มจริง อะไรนะคะ
ก็ประสานลักษณะเชิงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษา
กินยาตามอาการอยู่ที่บ้าน
ก็เลยฝากเธอฝากไปยังหน่วยงานต่าง

ถ้ามีที่ว่างมีเตียงพอ
ช่วยรับลูกชายวัยสามเดือนของเธอไปรักษาหน่อยเถอะ
โอ้โห โอ้น่าเห็นใจมากค่ะ ครับ